คนที่รับการชื่นชมนะครับผมให้สามคนนั่นก็คือ
แล้วก็เจรบสัมภาวดีซึ่งมีบทบาทก่อนนั้นมากในการชนแนวรับของซาอุ
ทำให้เขานั้นมีลูกขวงนะครับแล้วก็ไม่กล้าเดินเกมบุกไทยได้อย่างต่อเนื่อง
อีกหนึ่งคนครับทำให้ไทยไม่เสียประตูในหลายจังหวะนั่นก็คือสมพรยศครับ
คนนี้ต้องชูเป็นพิเศษเลยนะครับจังหวะฮีโร่จังหวะนี้ครับ
กับการเซฟจุดโทษเจ้าตัวยอมรับนะครับว่าสาเหตุที่เซฟจุดโทษได้
ก็เพราะว่ามักจะศึกษาดูทางยิงของคู่แข่งก่อนเกม
แล้วก็กัปตันทีมของซาวดีอาราเบียคนนี้ไม่ใช่ผู้เล่นที่ยิงประตูได้อย่างมือหวา
จึงน่าจะเดาทางไม่ยากแล้วก็ทำได้จริงครับนี่คือการทำการบ้านของเจ้าต้นนะครับ
สมพรยศก็บอกอีกว่าส่วนตัวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนั่นก็คือ
เสือนะครับเป็นคล้ายกับเสือปลุกเสกของหลวงพ่ออุทัยนะครับ
ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
โดยได้มาจากป่าชาตรีแสงสว่าง
นักกายภาพบำบัดของทีมตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบ

นี่คือภาพตอนที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดนะครับในรอบคัดเลือก
ซึ่งจะเห็นว่ามีการห้อยคู่กับ

การแข่งขันเมื่อวานนั้นไม่ได้มีห้อยไว้ด้วยนะครับ

ครับ ครับ อ๋อมามาจากน้าครับ
ที่ผมลงแข่งผมก็จะไปคุยกับน้าเขา
แล้วก็ขอของลูกศิษย์ของเขามาช่วยปกปักรักษาทีมชาติไทยครับ
ก็ตั้งแต่ที่ไทยแล้วครับ ตั้งแต่ที่เล่นรอบแรกที่ไทยแล้วครับ ที่ญี่ปุ่นนี่เซตได้ต้องแสนใช่ไหม อ๋อ
ตอนนั้นเข้ามายังไม่ค่อยรู้จักใครครับตอนนั้น
เขายังบอกอีกนะครับว่าการเซฟจุดโทษที่ประทับใจที่สุดในชีวิต
นอกจากนั้นสมพันยศก็เคยเซตจุดโทษ ให้กับทีมชาติไทยนะครับ
ยี่สิบสาม ที่มีการเซตทีมชุดนี้ครั้งแรกในการอุ่นเครื่องเมื่อเดือนธันวาคม
โดยเกมนั้นไทยแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองครับ
ส่วนจังหวะที่แฟนบอลชาวไทยเกือบใจหายใจคว่ำนะครับ
นาทีแปดสิบสองเนี่ยครับวงไม่ให้นะครับ
ชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์เสียบอลจากการลื่นล้มกลางสนามแล้ว
ซาอุฉกบอลไปได้หลุดไปสามคน
สุดท้ายพวกเขายิงเข้าแต่กลายเป็นลูกล้ำหน้า
สาเหตุนี้นะครับ ก็คือการลื่นจาก
สตัสนะครับซึ่งเราได้ถามทางเจวัฒน์ศรีนาวงศ์ว่า

นี่ขาดจริงไม่มีการฉีกอะไรเพิ่มทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าสตาร์ทรุ่นนี้ผมไปสืบค้นข้อมูลกับทีมงานมานะครับ
ก็คือเป็นรองเท้าที่ผลิตมาเพื่อช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นเป็นรุ่นสปีดนะครับ
ดังนั้นเนี่ยหนังจะเบาบางแล้วก็ทำให้ออกตัวได้เร็วขึ้นน้ำหนักเบาครับ
แต่ว่าอายุการใช้งานจะเล่นได้เต็มที่ประมาณสิบนัดขึ้นไป
คือไม่ได้เกินกว่ายี่สิบนัดนะครับ
เพราะว่านี่เป็นการวิเคราะห์ออกมาจากนักฟุตบอลที่ใช้รองเท้าสตัสรุ่นนี้
ทั้งมาโก้รอยเซโกอาเกโรแล้วก็ราเดเมฟากาวนะครับ
บอกว่าสตัสพวกนี้มีอายุการใช้งานประมาณสิบนัดกว่าเท่านั้นครับ
หลังจากจบเกมด้วยการมอบประตูสำคัญให้เป็นของขวัญวันเกิดของคุณพ่อของเขา
ตามสัญญาที่ให้ไว้ก่อนจะเดินทางมากาต้า
แล้วเขาก็ทำได้จริงครับ